เจนแล้วหรือยังคะว่าสามเดือน

จะกลับมาเป็นสามเดือนอีกครั้งตกลงได้กี่เดือนคะ
ครับเอ่อเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากนะครับในวันนี้นะครับครับ
ประเด็นนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า
เหตุผลที่ทางท่านรัฐมนตรีอุตมะนะครับ
นำประเด็นกรอบเวลา หก เดือนเนี่ยเข้านำเสนอต่อที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดพวกเราจำกันได้นะครับ
มาตรการ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยจะมีกรอบเวลานะครับในการเยียวยาพี่น้องเนี่ยเพียงสามเดือนถูกไหมครับ

นะครับ แล้วก็เหตุผลที่ ท่านรัฐมนตรีเนี่ยนำเข้าครม.เพื่อขอขยายกรอบเวลามาเป็นหกเดือน
ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์พิษโควิดเนี่ยนะครับ
ที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบนะครับ
ยังไม่สามารถที่จะประเมินได้นะครับว่ามันจะจบลงอย่างเร็วหรือว่าจะยืดเยื้อออกไปนะครับนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทาง ของทางกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับในการนำเสนอคอรมอเนี่ยก็เลยตั้งภาพเอาไว้ว่าถ้าเกิดเคสเลวร้าย
วิกฤตโควิด อาจจะยืดเยื้อออกไป สาม เดือนไม่จบ อาจจะยืดเยื้อออกไปเป็น หก เดือน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการนำเสนอโครงการก็ ขอวางกรอบงบประมาณสำหรับหกเดือนเอาไว้ก่อนเลยดีกว่า นะครับนะ
เพื่อที่ว่าทางคอรมอเนี่ยจะได้อนุมัติมา แล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะได้จัดเตรียมงบประมาณ เพื่อที่จะกันเอาไว้ไม่เอาไปใช้ใน กิจกรรมอื่นๆต่อไปเห็นภาพไหมครับ
นี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มา ผู้ช่วยคะขออนุญาตค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตอนนี้ถ้าจะเอาสรุปตอนนี้ก่อนเนี่ยคือสามเดือนได้แน่ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับคุณจอมขวัญนะครับ แล้วก็เรามาติดตามสถานการณ์กันเพิ่มเติมนะครับ
ข่าวดีข่าวดีคือตอนนี้เนี่ยกรอบวงเงินงบประมาณเนี่ยนะครับที่ทางกระทรวงการคลังการเอาไว้มีสูงสุดถึงหกเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับพี่น้องทุกคนที่ลงทะเบียนผ่านนะครับนะเรา มีสูงสุดให้ถึงหกเดือนทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาติดตามสถานการณ์โควิดในประเทศกันครับว่ามันจะยืดเยื้อออกไปถึงหกเดือนหรือไม่นะครับค่ะ ค่ะ
ถามว่าเอ๊ะแล้วงบประมาณที่เหลือล่ะนะครับจะเอาไปบริหารจัดการอย่างไรต่อไป
ก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงนะครับว่าเราก็จะนำงบประมาณที่ มีคงเหลืออยู่นั้น
ไปช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องนะครับในกลุ่มอื่นๆนะครับที่ได้รับพิษโควิดด้วยเช่นกัน
หรือแม้กระทั่งเอาไปอัดฉีดในส่วนของงบประมาณสาธารณสุข
ในการจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันนะครับพิษโควิดให้กับแพทย์พยาบาลครับ
แต่ทีนี้ในช่วงวันหลังจากประชุมคอรมอลนะคะอังคารพุธที่ผ่านมา
เข้าใจว่าเป็นหกเดือนกันไปแล้วเนี่ยนะคะ
เรียนย้ำอีกทีก็คือว่าถ้าเอาณตอนนี้

ส่วนหกเดือนเป็นกรอบที่เตรียมเอาไว้ให้ถึง
คือเพิ่มไปอีกสามเดือนทีนี้จะประเมินเมื่อไหร่คะ
อันนี้ยังตอบไม่ได้ครับเราจะติดตามสถานการณ์
ใกล้ชิดกันเป็นระยะระยะครับ
ทีนี้มาในส่วนของการโยงมาจากสามเดือนหกเดือนนะคะ
ประเด็นเรื่องของสี่กลุ่มหลักที่ได้แน่นะคะ
ก็คือมะคุเทศนะคะคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ

ทีนี้กลุ่มของคนขายสลากก่อน
คนขายสลากเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยที่แน่เนี่ยนะคะงวดที่ควรจะออก
มันถูกเลื่อนไปเป็นต้นเดือนพฤษภาคม
สมมุติว่าตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปกลับมาขาย
แล้วออกสลากได้ตามวาระระยะของสลากเนี่ยนะคะ
คนกลุ่มที่เป็นผู้ค้าสลากเนี่ยยังจะได้จนครบสามเดือนไหมคะ
เดือนนี่คือยืนพื้นสามเดือนครับ
ทุกท่านจะได้รับสามเดือนอย่างแน่นอนครับ

กลุ่มผู้ค้าสลากกลับมาขายได้
สมมุติพฤษภาคมกลับมาขายได้มันยังอยู่ในกรอบสามเดือน
คำถามคือแล้วอย่างนั้นเขาได้รับผลกระทบจากโควิดตรงไหนคะ
ถ้ากลับมาทำงานของเขาได้เหมือนเดิม
ครับประเด็นนี้เนี่ยเนื่องจากพิษโควิดมันเกิดขึ้น
นะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายรับของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับของประเทศเราเนี่ย
ก็มีนัยยะว่าน่าจะมีเงินเข้ากระเป๋าน้อยลง
ไม่ว่าจะเป็นถูกจำกัดชั่วโมงทำงานก็ดี
ถูกตัดเงินเดือนก็ดีหรือแม้กระทั่งถูกพักงานไป

เพราะ ฉะนั้นเนี่ยจากประกาศดังกล่าวแล้วเนี่ย ค่ะ
จึงทำให้มีความเชื่อได้ว่า พี่น้องเนี่ยรายรับจะน้อยลง
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะจับจ่ายออกมานะครับสู่ภาคการบริโภคภายในประเทศก็ดี
รวมถึงไปจับจ่ายใช้สอยในสินค้าที่ฟุ่มเฟือย

เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าผู้ค้าสลากเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะกลับมาขายได้แล้วเนี่ยทำไมยังต้องมีการเยียวยา
เพราะรายรับเขาอาจจะมี มีการปรับลดน้อยลงครับ
เข้าใจค่ะอันนี้ที่ถามเนี่ยไม่ได้ไม่อยากให้พี่น้องสลากได้นะคุณผู้ชม
แต่เอาให้ชัวร์ว่าเดี๋ยวจะไปมีการเถียงกันอีกนะ

เพราะฉะนั้นยังไงการันตีนะคะสี่กลุ่มที่ว่าไปเบื้องต้น
เป็นกลุ่มที่ได้แน่แล้วก็ยังไงก็แล้ว
แต่จะต้องได้ครบสามเดือนเป็นอย่างต่ำนะคะ

ทีนี้ค่ะในส่วนของข้อมูลทางเทคนิควันนี้ค่ะท่าน
มีปุ่มที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ

เอางี้เรียนปูใหม่หมดเลยนะคะ
คือวันนี้มันมีคำอธิบายเรื่องของคนที่พยายามจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลของตัวเอง
เรายังไม่รวมถึงกรณีของคนที่งงนะคะ
ว่าเอ๊ะทำไมเงินไปเข้าบัญชีอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ มันมี คำอธิบาย อยู่หลายเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของ คำอธิบายแล้วความหมายทางที่ประชาชนจะเข้าใจนะคะ
เรียนทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเอาตามไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ถ้ามันมีขึ้นว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน
อันนี้คือให้เข้าไปแก้ไขเลขบัญชีถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ

ส่วนใครนะคะคุณผู้ชมที่ได้ว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน
แปลว่าได้นั่นแหละนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเขา เขาจะโอนมาให้นะคะ
ขึ้นไว้ให้เฉยนะ

ฝากไปทางพี่น้องประชาชนที่รับชมรายการนะครับ
ว่าในเรื่องของข้อความที่ขึ้นโชว์สถานะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ
หรืออะไรตรงจุดนี้เนี่ยที่เกิดข้อความสับสนนะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยฝากพี่น้องประชาชนครับ ไม่ต้องสนใจมาก
เพราะบางทีเนี่ย ขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยอาจจะเร็วกว่านะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง อาจจะได้รับเงินได้รับเงินโอนไป อ๋อ
นะครับเรียบร้อยแล้วเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วแต่บางทีเนี่ยสถานะยังไม่ปรับเปลี่ยน
เห็นภาพไหมครับนะเพราะฉะนั้นผมขอฝากไว้ตรงนี้ครับ
ที่ขึ้นโชว์ข้อความทั้งหลายผ่านทางสถานะต่างๆ
อาจจะทำให้พี่น้องเกิดความสับสน
ผมขอฝากพี่น้องว่าไม่ต้องดูตรงนั้นมากนะครับหลักๆเลยนะครับ
อันนั้นถือว่าถือว่าถือว่าอัปเดตกว่า
รวมถึงถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยได้สิทธิ์ในการรับเงิน ห้าพัน บาท
บาทเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีของพี่น้องเนี่ยประจำวันนะครับก่อนช่วง สิบโมงเช้า
ครับ เอ่อ ยังไงนะคะคือแปลว่าถ้าถ้าหลังสิบโมงไม่ได้
ก็คือไม่ได้ของวันนั้นเหรอคะ
ชัยประจำวันเนี่ยจะทำการโอนให้แล้วเสร็จก่อน สิบโมงเช้าครับ
ใช่คือถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยเป็นโควต้าที่ได้รับได้รับการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ถ้าเกิดหลัง สิบ โมงแปลว่าพี่น้องก็อาจจะไม่ได้เข้าข่ายผ่านสิทธิ์ประจำวันนั้นครับ

จะเป็นอย่างนี้ทุกทุกครั้งใช่ไหมคะใช่ครับ

เพราะฉะนั้นถ้าจะได้ของวันนั้นจะได้ก่อนสิบโมงของวันนั้น
ใช่ครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกันค่ะที่มันมีอยู่หลายสถานะเนี่ยนะคะ

ใช่ครับนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปสนใจมากพอ
บางทีอาจจะไม่อัปเดตครับนะฮะที่ขึ้นโชว์สถานะครับ

แต่ทีนี้มันมีบางอย่างมันมีสถานะบางอย่างที่มันอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขไม่ไม่ต้องดูหรอคะ
โอเค ประเด็นนะครับเอ่อขอบคุณสำหรับคำถามนี้ ผมขออนุญาตเรียนชี้แจงเพิ่มเติมนะ
ในกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับหมายถึงว่าคุณสมบัติอาจจะไม่ตรง
ระบบจะส่งไปว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับนะ
นี่คือกลุ่มที่สอง กลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มที่ข้อมูลอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับนะ

ความหมายคือให้พี่น้องเนี่ยกลับเข้าไปนะครับในระบบออนไลน์
เพื่อส่งข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาเพิ่มเติม

สำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้
บางทีเนี่ยอาจจะ ไม่ได้อ่านเนื้อหาละเอียด
หรือว่าอาจจะรีบร้อนในขั้นตอนการลงทะเบียน
อาจจะมีการกรอกข้อมูลผิดยกตัวอย่างเช่น

หรือว่าการโอนเงินพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ย ทางระบบเนี่ยนะครับผ่านทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยได้เร่งพัฒนานะครับให้มีฟังก์ชันงาน
ให้พี่น้องเนี่ยสามารถเข้าไปปรับแก้เนื้อหาของ การกรอกบัญชีธนาคาร และก็หมายเลขพร้อมเพย์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้เลยนะครับ เอ่อตั้งแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวนะ

สิ่งที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือวันที่เก้าวันนี้นะคะก็คือคุณสมบัติไม่ตรงคือ
ก็จะเป็นกลุ่มคนที่พอได้พอได้แล้วเนี่ยเท่ากับว่าไม่ได้แล้ว

คือไม่ได้ถูกกรอง กรองออก อ่าทีนี้ ไม่ได้แล้วถูกต้องครับไป ไปเข้าร่วมในมาตรการอื่นๆถัดไปนะครับพี่น้องครับ

ถ้าสมมุติวันที่เก้านี้เนี่ยนะคะยังไม่ได้เนี่ย
แปลว่าก็ยังต้องรอวันอื่นถูกไหมคะ
เพราะว่ามันยังกรองไม่หมดยี่สิบกว่าล้านคนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ผู้ที่ผ่านคุณสมบัตินะครับล็อตล็อตแรก
เนี่ยเพียงหนึ่งล้านหกแสนคนเท่านั้นเอง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายเนี่ยในโควต้า แปดเก้า ล้านคน
เนี่ยนะครับยังมีอีกเยอะเลยที่ยังจะได้รับสิทธิ์
นะครับนะการเยียวยาหากคุณสมบัติครบถ้วน
ก็เดี๋ยวฝากพี่น้องประชาชนเนี่ยนะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ

จนถึงณตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับนะคะ
คือจะได้รับคือเริ่มวันที่สิบเอ็ดแล้วก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบสองที่
จะมีการส่งเพื่อให้เข้าไปแก้ไขข้อมูลถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรียนไม่กลับไปถามแล้วนะคะ
ว่าสถานะเขียนอย่างนี้แปลว่าอะไร